ทุ่งแม่ระหันแล้วก็ทุ่งหนองมนก็ได้รับน้ำจากจังหวัดสุโขทัยเข้าทุ่งมานาน สี่ เดือนแล้วนะครับ
เพื่อที่จะหน่วงน้ำไม่ให้เข้าทุ่งบางรกรรมเพื่อให้ชาวนาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่จะผลักน้ำลงไป
ซึ่งระยะเวลาถึง สี่ เดือนก็ทำให้น้ำแช่อยู่ในทุ่งเริ่มเปลี่ยนสี
หากไม่เร่งระบายก็อาจจะทำให้น้ำในทุ่งทั้ง หกหมื่น ไร่เน่าเสียได้ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทุ่งแม่ระหันและทุ่งหนองมนในอำเภอพรมพิรามเป็นหนึ่งในทุ่งหน่วงน้ำบางระกำโมเดล
ถูกใช้เป็นพื้นที่หน่วงน้ำที่ไหลจากอำเภอกรงไกรลาศและจังหวัดสุโขทัยมาแล้วสี่เดือน
เพราะตั้งแต่เก็บเกี่ยวผลผลิตนาข้าวเสร็จตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม พื้นที่เหล่านี้ก็ถูกใช้เป็นที่กักเก็บน้ำเข้าไปเพื่อให้ชาวนาในอำเภอบางระกำ
เตรียมตัวเก็บเกี่ยวผลผลิตตามแผนปฏิทินการเพาะปลูกบางระกำโมเดล หกสิบ แต่เมื่อเข้าสู่ระยะเดือนที่สี่ น้ำที่ถูกหน่วงไว้ในทุ่งเริ่มจะเปลี่ยนสี
ซึ่งหากไม่เร่งระบายออกไปภายในเดือนพฤศจิกายนนี้น้ำในทุ่งกว่า หกหมื่น ไร่ก็จะเน่าเสีย
มาทางแม่น้ำยมสายเก่า ค่ะ เอาน้ำเข้ามาแล้วก็เอามาเข้าทุ่งนี้
ที่ยังที่เก็บเกี่ยวแล้ว ช่วงนั้นน่ะทุ่งอื่นก็ยังไม่เก็บเกี่ยว ค่ะ
เราก็เลยเอาเข้ามาทุ่งนี้ก่อนเพราะฉะนั้นทุ่งนี้รับน้ำเข้ามาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม
จนมาถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ ซึ่งแผนของการเราคือที่เราเร่งการระบายน้ำก็คือที่ประตูบางแก้ว ค่ะ
แล้วก็คลองดีอาร์สิบห้าจุดแปด ใช่ คือทุกจุดตรงนี้ก็จะไปลงที่
ก็จะมาลงที่ประตูบางแก้วอีกส่วนหนึ่งคือจะตัดตรงนี้
มาเข้าคลอง ดี อาร์ สิบห้าจุดแปด วันนี้ ดี อาร์ สิบห้าจุดแปด เนี่ย
เราระบายเต็มศักยภาพก็คือ หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ค่ะ
บางแก้วเนี่ยเราระบายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ
แล้วคลอง ดี อาร์ สองจุดแปด เราระบายเพิ่มเป็น สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อืม
รวมแล้วในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราระบายได้ถึงประมาณมารับเกือบยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งจากการระบายน้ำออกวันละ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันทำให้ระดับน้ำในทุ่งหน่วงน้ำลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัด
โดยเฉพาะเส้นทางที่ใช้สัญจรเข้าหมู่บ้านสามารถใช้งานได้ตามปกติ
ทั้งนี้จากการย้อนขึ้นไปดูต้นทางเส้นทางน้ำที่ไหลเข้าสู่ทุ่งหน่วงน้ำพบว่าที่ประตูระบายน้ำบ้านใหม่โพทอง
ระดับน้ำลดลงกว่า สี่สิบ เซนติเมตรในช่วงสองวันที่ผ่านมาทำให้ชลประทานจังหวัดพิษณุโลกมั่นใจว่า
ภายในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ น้ำในพื้นที่สองทุ่งจะระบายหมด และชาวนาสามารถเตรียมตัวเพาะปลูกข้าวในฤดูต่อไปประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน